เอามากันที่ข่าวแรกค่ะเป็นเรื่องราวของผู้สาวขาเลาะแล้วก็พี่เสกโลโซ
ดิฉันละงงคู่นี้มากว่าพี่เสกโลโซเขามีเวลาไปซ้อมเบิงอยู่เด้อ

เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่ากำลังจะมีโปรเจคพิเศษร่วมกันค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราพาไปเกาะติดสองคนนี้
นะคะว่าเขาจะมีกิจกรรมมีโครงการอะไรพิเศษร่วมกันบ้าง

คุณกริตภัทรผิวรมนติดตามได้เลยจ้า
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้สมบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา อุ้ยมาจากไหนเนี่ย

อยากรู้นะฮะว่าอยากดูกันแล้วใช่ไหมครับ
สำหรับเพลงใหม่ที่พี่เสกโลโซกับน้องลำไยหายทองคำเขามาฟิเจอร์ริ่งกัน
วันนี้เขาเปิดห้องอัดเขามายังไงเขาไปยังไง
นี่วันนี้นัทพามาบุกนะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมข้างในคุยงานกันคล่ำเครียดมากเลย

สวัสดีค่ะพี่เสกพี่ลำไย

ขอกอดน้องลำไยหน่อยได้ไหม

อุตส่าห์แต่งตัวแบบว่าแอปสุดฤทธิ์

ทำไมถึงได้แบบว่ามาร่วมงานกันได้

ต้องให้พี่เสกบอก ยังไงลูก

คือเนื่องจากว่าด้วยตัวของพี่เอง

เพราะรู้สึกมันมันดี พวกเราที่
เป็นคนแบบมันมันแล้วก็เป็น entertain อยู่แล้ว ผมก็เลยให้ทางคุณเท็ดดี้เนี่ยอยู่ข้างหลัง

กรี๊ดเลยค่ะแม่ยิ่งกรี๊ดหนักเลย

มันจะทำให้แบบว่าดึงกระแสอะไรยังไงเราคาดหวังว่าเป็น
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะอะไรเลยตั้งใจ
ผมไม่มีความคิดว่าจะต้องทำเพลงที่โด่งดังมาก
ที่พิสูจน์อย่างนี้เพราะเนื่องจากเมื่อกี้สัมภาษณ์ข้างนอกนักข่าวเยอะมาก
แต่ตัวเองนั่นก็แค่อยากจะร้องเพลงกับเขาแค่นั้นเองเพลง
กดดัน ต้องพี่เสกบ้างแล้วแหละ ไม่ได้เข้ามาประก

ค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นแบบโนเนมอะแล้วพี่เขา แล้วแล้วพี่เขาแบบว่าเป็นซุปตาแล้วแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรค่ะคือแบบ เป็นอมตะเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือใช่ ไม่เนมแล้วรอ
ใช่คือแบบว่าเราซึ่งเราก็แบบชื่นชมพี่เขาแล้วก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะแบบ
มามาใช่ค่ะก็คือกดดันอยู่
ก็มากับลำไยขอแบบท่าแบบสักนิดนึงเราอยากเห็นแบบร็อกเกอร์มาร่อนแล้วก็
อยากเห็นเหรอเต้นกันนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดนึงพี่เสกนะนะ ลำไย
บิ้วหน่อยบิ้วหน่อย โอ๊ยไม่เอาเดี๋ยวพี่เขาตีหนู

เออยังไงยังไงยังไงยังไง ลำไย

ไม่พี่ร้องหนูเต้น อะหนูเต้นอะ

ส่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้น

เรื่องของสองเราจะ

บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน
เพื่อว่าฉันนั้นแค่รอ

กันแน่จอผู้สาวค่ะ
เป็นผู้สาวอาย
วันนี้ขอบคุณพี่เสกแล้วก็ลำไยนะครับ

พี่จะพยายามให้เสร็จในวันพรุ่งนี้

เอาใจพี่เสกหน่อยร้องใจสั่งมาให้พี่เสกฟังนิดนึง
ร้องร้องได้แต่ว่าตื่นเต้น

ตื่นเต้น ก็ห้าสี่สามสอง
ก็เลยมาร้องเพลงบอก
แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ
ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป
ใจสั่งมาโอ้เสียงสั่ง เดี๋ยวเราติดตามนะคะ